ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะความคืบหน้าจากคดีข่มขืนเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีที่จังหวัดชลบุรี
ทางฝั่งพ่อของตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะเดินทางไปเยี่ยมลูกชายที่สพแสนศุกร์
แล้วก็ยืนยันบอกว่ายังไงเรื่องนี้ก็จะสู้คดีให้ถึงที่สุดนะคะ
ตำรวจตอนนี้เตรียมเตรียมตัวนำไปฝากขังวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ
นายพนาคัมมีพ่อของนายเกียรติคัมมีหรือปลื้มนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสี่ปี
เดินทางมาเยี่ยมลูกชายที่สภ.แสนสุขจังหวัดชลบุรีค่ะ
โดยยังไม่ได้เข้าไปพบหน้าลูกนะคะ เพราะว่าพบทราบมาว่าตำรวจนำตัวลูกชายไปสอบสวนเรื่องเงินกู้นอกระบบ
ซึ่งนายพนาเปิดเผยว่ายังคงกังวลเรื่องความเป็นอยู่ของลูกชาย และรู้สึกสงสารลูกที่ต้องมาเจอกับเรื่องราวแบบนี้ค่ะ
โดยมองว่าความจริงแล้วเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็น่าจะตกลงกันได้ระหว่างครอบครัวทั้งสองฝ่าย
จะได้ไม่ต้องบานปลายจนถึงขนาดนี้นะคะ
ขณะเดียวกันทางพ่อของผู้ต้องหาก็บอกด้วยว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นรู้ดีว่าลูกชายเป็นฝ่ายที่เข้าไปทำความรู้จักกับเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปีจริง
แต่ถึงอย่างไรก็เชื่อว่าลูกชายไม่ได้ขืนใจอย่างแน่นอน
ขณะนี้ยังรับไม่ได้กับข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็ก
ยืนยันว่ายังไงจะสู้คดีในข้อหาดังกล่าวค่ะ
ส่วนจะมีข้อหาอื่นหรือไม่ก็คงขึ้นอยู่กับการสอบสวนของตำรวจ
ถ้าหากจะต้องรับโทษก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนเรื่องการยื่นขอประกันตัวในชั้นศาลอยู่ระหว่างการพูดคุย
แล้วก็ปรึกษากับทางตำรวจอีกครั้งค่ะ
โดยช่วงสายที่ผ่านมาทางตำรวจนั้นคุมตัวผู้ต้องหาไปตรวจค้นที่ห้องพัก
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเรื่องการปล่อยเงินกู้
และคาดว่าจะส่งฟ้องดำเนินคดี
ออำนาจสารฝากขังไม่เกินวันพรุ่งนี้
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวค่ะ